ดูอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของสังคมไทยนะคะ
กรณีแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
ตอนนี้โอ้โหมากันเยอะเลยนะคะ

ต้องใช้คำว่ายอมจำนวนฟ้าดิน
นี่เป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา แปดสิบหก คน ต้องยอมค่ะ ยอมจริงๆ ยอมเดิน
ออกมาเรียงแถวแบบนี้ให้ตำรวจฝ่ายปกครองในท้องที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จับซะโดยดี ต้องยอมเพราะอะไรรู้ไหมคะ ไม่หนีไปทำงงทำงานแล้วเหรอฮะ
โดนนายหน้าเทถูกทิ้งไว้ตรงนี้สามวันสามคืน

เปียกปอนกันไม่ต้องได้กินอะไรกันแล้ว

อยู่ตรงนี้ทั้งหมด แปดสิบหก คนนะคะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณเขาช่องเขาทางธรรมชาติ

ช่องหุบตาหลีหมู่ที่เก้าตำบลเกาะหลัก
อำเภอเมืองประจวบคิริขันนี่ค่ะสุดท้าย
ต้องรวบรวมตัวควบคุมตัว

มาส่งตรงนี้ก็คือศูนย์พักคอยวัดรัตนวิเวกคลองวานนะคะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแน่นอน
ตอนนี้โควิดระบาดตรวจหาเชื้อโควิดกันก่อนเลยค่ะ
นอกจากนี้ก็นำอาหารแล้วก็น้ำดื่มมาให้แรงงานชาวเมียนมานะคะ
คุณผู้ชมทีนี้จากการสอบถามชาวเมียนมาผ่านล่าม
ให้ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าเขาลักลอบหนีหนีมาในประเทศไทย
หนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายพูดกันตรงแบบนี้
เพื่อจะเดินทางไปทำงานตามโรงงานอุตสาหกรรมในจังหวัดต่าง
คือหนีตรงนี้เพื่อมารอให้นายหน้าเนี่ยขับรถมารับ
รอกันสามวันสามคืนฝนก็ตกอาหารก็ไม่มีให้กินนะคะ
ตัดสินใจเดินลงมาจากเขา
ให้เจ้าหน้าที่จับดีกว่าไม่งั้นตายฟรีเลยนะคะ
อยู่ข้างบนเนี่ยคือฝนตกไม่รู้ว่าสัตว์ป่ามีด้วยหรือเปล่า
และที่สำคัญน้ำท่าก็ไม่ได้กินกันนะคะ
นี่ให้ตำรวจไทยมาจับแบบนี้

แล้วชาวเมียนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมน่าตกใจมาก
บอกว่ายังมีอีกนับพันคน
ลักลอบเข้ามาแบบผิดกฎหมายตามช่องทางธรรมชาติ
โดยการจ่ายเงินให้กับกลุ่มนายหน้า
กลุ่มค้าแรงงานเถื่อนแล้วก็โดนลอยแพ้แบบนี้เหมือนกัน

เพราะฉะนั้นฝากเจ้าหน้าที่ขยายผลต่อด้วยนะคะ